ถึงความพร้อมของทีมชาติไทยวันพฤหัสบดีนี้จะลงแข่งขันแล้วนะครับ
เดินทางไปที่มาเลเซียก็ลงซ้อมกันทันที
ซึ่งทางอาคิระนิชิโนก็ยืนยันนะครับว่ายังให้โค้ชระอิสระศรีทโรนั้นย้ายมาเป็นผู้ช่วยในนามทีมชาติชุดใหญ่ครับ
เมื่อวานนี้ครับทีมไทยก็ลงซ้อมนะครับเป็นครั้งแรกที่ ยู เอ็ม อารีนาซึ่งสนามเนี่ยก็ ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับ
เรื่องของพื้นสนามแล้วก็ใบย่าเนี่ยเป็นใบย่าใบใหญ่ใกล้เคียงกับสนามบุกิจจาริวครับ
ซึ่งเป็นย่าสายพันธุ์เดียวกันก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทางมาเลเซียที่ปิดกั้นสนามนะครับ
ให้เป็นสนามปิดโดยสมบูรณ์เพราะว่าทีมไทยเนี่ยบอกเอาไว้นะครับบอกว่าไม่อยากให้ใครเข้ามาดูการฝึกซ้อมตรงนี้แล้วก็อยากซ้อมกันแบบเป็นความลับนะครับ
นิชิโนเองครับก็บอกว่าตอนนี้นักเตะทุกคนสมบูรณ์นะครับแต่เรื่องของอากาศนั้นอากาศที่มาเลเซียเนี่ยชื้นกว่าเมืองไทยมากทำให้ต้องปรับตัวเล็กน้อย
ส่วนเรื่องของสภาพสนามนะครับใบย่าเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อการเล่นบ้างแต่ก็ต้องปรับตัวแล้วก็เน้นย้ำนักเตะว่าอย่าไปสนใจเรื่องนี้ครับขอให้เล่นตามแท็กติกของทีมก็พอแล้ว
กรณีของโค้ชระอิสระศรีทโรครับที่ประกาศยุติบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม ยู สิบเก้า
นะครับนิชโนบอกว่า ทางโค้ชรานั้นมีความสามารถ
สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้แต่ด้วยผลงานในรายการ
แชมป์เอเชียยูสิบเก้าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
ทำให้ต้องรับผิดชอบกับผลงานซึ่งกุญซือทีมชาติญี่ปุ่น
พร้อมที่จะสลับงานนะครับให้โค้ระมาเป็นผู้ช่วยชุดใหญ่
และได้เดินทางนะครับมาสมทบกับทีมเมื่อคืนนี้
ส่วนโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน
จะดูแลทีมชุดซีเกมเหมือนเดิมครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์อีกหนึ่งคนนะครับ
เดินทางมาสมทบตามหลังนะครับหลังจากเสร็จภารกิจเจลีก
ก็บอกว่าร่างกายนั้นมีอาการป่วยเล็กน้อยแต่สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตาม
ปกติโดยที่ไม่มีผลกระทบอะไรแล้วก็บอกได้ว่าหากเป็นไปได้อยากจะมีความ
ทรงจำที่ดีนะครับอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยทำประตู
ตอกย้ำนะครับ ในเกมที่ทำให้ไทยเนี่ยปิดเกมลูกจังหวะนี้ครับคือ
ไล่มาเป็นสองต่อสามในเกมเจอกับมาเลเซียที่บุกิจจาริวแต่ว่าสกอร์รวม
เนี่ยทำให้ไทยคว้าแชมป์อาเซียนคลับนะครับเมื่อปีสองพันสิบสี่
แล้วก็ต้องเจอกับแฟนบอลมาเลเต็มสนามอีกครั้งหนึ่งก็มั่นใจว่าจะ
รับมือได้นะครับถ้าทุกคนเล่นตามแท็กติกครับ
ก็จริงก็จะพยายามดูแลตัวเองครับเพราะว่า
ก็ยังไม่ได้แบบหายหวัดร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าปีที่แล้วเราเคยยิงประตูตอกย้ำทำให้เราได้แชมป์ด้วยครับ
ครั้งนี้เราหวังที่จะให้เห็นภาพแบบเดิมอีกไหมครับพี่ ก็
ก็จะพยายาม ทำให้เต็มที่ครับก็ห้าปีแล้ว
รู้สึกแก่แล้วนะ ก็จะแน่นอนครับเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่
ทำให้ดีที่สุดเพื่อผลการแข่งขันที่ดี เจ้าทีมมาเลเซียตัดตัวผู้เล่นแล้วนะครับ
เหลือยี่สิบสามคนก็ยังอยู่กันครบครับตัวหลักนะครับ
นำโดยนอชารูกองหน้าที่มีสถิติยิงประตูทีมชาติไทยบ่อยครั้งที่เจอกัน
แล้วก็มีซาฟาวีราชิตกองหน้าผู้ทำประตูชัยในเกมอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานครับ
นักเตะลูกครึ่งทั้งแมททิวเดวีสกองหลังลูกครึ่งมาเลออสเตรเลียนะครับ
แล้วก็โมฮามาดูซูมาเร่ ริมเส้นเชื้อสายแกมเบียมาเลเซีย
แล้วก็ทางวาเรเร่คอบินนักเตะมาเลเซียแคนาดาครับ
ส่วนที่หลุดจากทีมนะครับมีสามคนก็คือนาซิรูนาอิมกองหลังนะครับ
วันพระราชสบดีนี้ครับสิบสี่พฤศจิกายนไทยรัฐทีวียิงสด
ตั้งแต่เวลาทุ่มสิบนาทีแข่งขันทุ่มสี่สิบ
จากนั้นจะบุกไปเยือนเวียดนามต่อครับ
จะเริ่มแข่งขันเวลาสองทุ่มนะครับไทยรัฐทีวีเข้าสัญญาณในเวลาทุ่มครึ่ง
ทั้งสองนัดนอกเหนือติดตามทางทีวีแล้ว